ใครที่อยู่แถวแถวนนทบุรีเมื่อช่วงเช้านะคะและใช้รถใช้ถนน
บนถนนกาญจนาพิเศษขาออกช่องทางด่วนมุ่งหน้าบางใหญ่
รถติดยาวมากเป็นสองชั่วโมงเลยคุณนัทพงศ์
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุใหญ่ใหญ่จริงคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นรถใหญ่สองคันนะคะชนกันนะคะก็คือรถบรรทุกพ่วง
พุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อค่ะ ให้ดูภาพที่มีการเก็บเอาไว้นะคะ

คันใหญ่มาเจอกันนะคะประมาณแปดโมงเช้า
บนถนนกาญจนาพิเศษค่ะกล้องเนี่ยบันทึกเอาไว้ทั้ง
สองมุมด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะนี่อันนี้ด้านอีกมุม อ่า ด้านหลัง
เต็มเต็มเลยฮะ คือรถที่ถูกชนเนี่ยเป็นรถบรรทุกหินนะคะ
รถหนักเลยอะบรรทุกหินมาเป็นรถพ่วงสองตอน
แล้วก็ถูกรถบรรทุกน้ำมันปาล์มวิ่งมาเลนเดียวกันคันหลังเนี่ย
ทุกน้ำมันปาล์มเนี่ยเห็นไหมคะแล้วก็ พุ่งชนนะคะ
อย่างจังเลยที่ท้ายรถนะคะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
ก็คือนายสุขุมภาคเพียรเป็นคนที่ขับรถคันหลัง
ก็คือคันที่บรรทุกน้ำมันปาล์มนะคะกู้ภัยก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลบางใหญ่นะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าคนขับรถบรรทุกน้ำมันปาล์มคันหลังเนี่ยค่ะ
คือขับมาแล้วหลับในคุณนัทพงศ์ก็เลยพุ่งชนท้ายรถบรรทุกหิน
เขาก็ไม่รู้ตัวนะคะแล้วก็ด้วยเพราะว่ารถที่ถูกชนเนี่ย
เป็นรถบรรทุกหนัก รถคันหลังที่ชนเนี่ย
ก็เลยมีสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะหัวรถเนี่ยหลุดออกมาเลยนะคะ
นี่ค่ะชนแรงเลยนะคะแต่ว่าโชคดีไม่ถึงกับชีวิตนะคะ
รักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็รถติดตรงนั้นเมื่อเช้านี้
ช่วงเวลาเร่งด่วนด้วยนะคะแปดโมงเช้ารถก็ติดประมาณสองชั่วโมง
ด้วยกันถึงจะเคลียร์พื้นที่ได้ค่ะ ครับ